แล้วก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาทำแบบนี้ทำทำไม
คือมีลูกค้านะเข้าไปในร้านข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวอยู่ปกติเลย
แต่จู่มีผู้ชายคนนึงบุกมาฝ่ามากลางวงข้าว

นี่คุณผู้ชมคะเห็นลูกศรแดงเห็นไหม
เห็นไหมคือมาถึงแล้วก็มาปรีชกเลยอะ
ฝั่งคนที่เขานั่งกินข้าวอยู่ก็งงสิ

นี่ไงคือหลายคนก็ถามว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
หมั่นไส้ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าแต่เปล่าเลย
ฝั่งผู้เสียหายที่โดนชกเขาไม่เคยรู้จัก
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรด้วยนี่นี่ดูในจังหวะนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
ซูมให้เห็นเห็นไหมเข้ามาถึงแล้วเนี่ยมาชกเลย
ลูกศรสีแดงเลยนะที่เข้ามา
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดร้านนี้คือร้านซิ่งจีค่ะ
อยู่ในเมืองขอนแก่นแล้วก็จับภาพได้
ชายนิรนามคือมันมีหลายน้ำเงินคุณผู้ชม
เอาให้ดูลูกศรละกันลูกศรสีแดงเนี่ยคือผู้ก่อเหตุ
เดินเข้ามาค่ะแล้วก็มาชกกลุ่มคนที่นั่งกินข้าวอยู่
เป็นผู้ชายด้วยกันได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้น
ผู้ชายลูกศรสีแดงเนี่ยเขาก็เดินถอยหลังแล้วก็หนีไปนะ
ในเพจเขียนเอาไว้บอกว่าตามหาชายแปลกหน้า
มาหาเรื่องพี่มั่วเหรอหรือว่าเล่นผิด

ขออนุญาตรบกวนตามหาบุคคลในคลิป
ต้องการได้รับความยุติธรรมและอยากให้รับผิดชอบ
เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะคุณผู้ชม
ตอนประมาณสักตีสามเกือบครึ่ง

ใช่แล้วฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
เขาก็โพสต์บอกว่าหนูกับน้องชาย
ไปนั่งทานข้าวที่ร้านกลางเมือง

แจ้งความแล้วแต่ว่าตัวต้นเรื่องเนี่ย
ตามหาไม่เจอที่สำคัญเนี่ย
ไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนด้วย
เห็นไหมไม่ได้รู้จักไม่มีปัญหามาก่อน
เอาแล้วมาทำทำไม ผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงนี่คือปมหนึ่งที่ก็แอบตั้งไว้เหมือนกัน

เจ้าของร้านบอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ก็นั่งกินข้าวเหมือนลูกค้าคนอื่นตามปกติเลย

ชายที่เดินเข้ามาชกเนี่ยคือเขามาจากไหนก็ไม่รู้
หลังจากชกแล้วก็มีปากเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าร้านแล้วก็แยกกันไป
เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้ชายคนนี้คือใคร อืม
ทีนี้ชาวบ้านแล้วก็ร้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ไม่ได้มีใครเห็นเหตุการณ์หรอกเพราะว่าตอนนั้นมันก็ตีสามกว่าแล้วเนาะ

ทีนี้นักข่าวของเราได้ติดต่อกับทางฝั่งคนเจ็บนะ ฮะอื
อยากถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาอะไม่อยากเป็นข่าวละ
เราก็อะโอเคเราเข้าใจเราก็เลยสอบถามไปที่ตำรวจละกัน
ตำรวจในพื้นที่ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่น

ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะอายุยี่สิบห้าปี
ภูมิลำเนาเนี่ยเขาเป็นคนกรุงเทพ แล้วโดนผู้ชายที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยมาทำร้าย อืม
อะตำรวจยืนยันแบบนี้แล้วตำรวจบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนเนี่ยนะก็กำลังลงพื้นที่
แล้วก็ตามหาตัวผู้ก่อเหตุเพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ